โควิดแบบนี้เนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยค่ะ
รวมถึงห้างนะคะห้างดังท้องถิ่นเมืองโคราช
แต่เพราะพิษโควิดเล่นงานหนึ่งสาขาก็คือ
พฤษภาคมเนี่ยค่ะทีนี้ก็ส่งผลกระทบสิพนักงาน
ที่ทำงานอยู่ในห้างนี้เนี่ยสามร้อยกว่าคนตกงานเลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายภัยรัฐมานะสินหรือว่าเสียเหลียง
ซึ่งเป็นรองประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทคลังพาซ่าจำกัด
ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น
บอกว่าห้างสรรพสินค้าที่บริหารอยู่มีสามสาขา
คือมีคลังพาซ่าอัศดางคลังพาซ่าจอมสุราง
แล้วก็คลังวิลล่าสุรนารายทั้งสามห้างเนี่ย

เพราะว่าพอมันมีผลกระทบแบบนี้

คนก็ไม่ค่อยมาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค

เคยได้วันหนึ่งสองล้านกว่า

ก็ไม่สามารถที่จะแบกรับค่าใช้จ่ายต่าง
เดือนนึงเนี่ยมีแบบหลายล้านบาทเลยนะคะ
ก็จะต้องให้พนักงานสามร้อยกว่าคนมา
แล้วก็บอกทำความเข้าใจ
ชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
พนักงานสามร้อยกว่าคนทราบสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทางห้างบอกนะคะว่าจำเป็นต้องหยุดให้บริการ
เฉพาะคลังพาซ่าจอมสุราง
เริ่มเลยก็คือวันพรุ่งนี้หนึ่งพฤษภาคม
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ส่วนสองสาขาที่เหลือก็คือ
คลังพาซ่าอัศดางกับคลังวิลล่า
ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
แล้วก็จ่ายค่าชดเชยให้กับพนักงาน
ในช่วงที่หยุดงานตามกฎหมายแรงงานแล้ว
ท้องถิ่นในตำนานนะโดยเจ้าของเป็นคนโคราช
แล้วในฐานะเป็นห้างแรกแล้วก็เป็นห้างที่ทันสมัยที่สุด
ในภาคอีสานณขนาดนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้โควิดมาระบาดระลอกเมษา
คลังพาซ่าจอมสุรางก็แบกรับสถานการณ์ไม่ไหว
ต้องปิดตำนานห้างดังในยุคสามสิบปีลงนะคะ
โดยชาวจังหวัดนครราชศรีมาก็บอกว่ารู้สึกใจหายเสียดาย
ที่ห้างท้องถิ่นของคนโคราชเนี่ยต้องประกาศปิดสถานการณ์ปิดกิจการ
แต่ก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนตัวแล้วมาใช้บริการห้างนี้โดยตลอดตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงตอนนี้เลย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของกิจการแล้วก็พนักงานเนี่ย
พ้นวิกฤตไปให้ได้แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ห้างแห่งนี้จะกลับมาเปิดให้บริการกับพี่น้องชาวโคราชอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนาน สามสิบ ปีเลยนะ
เก่าแก่ห้างดังเมืองโคราชนะครับ
เรื่องของผลกระทบในภาคของธุรกิจ